ไปดูที่ลำพูนค่ะคุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์นะคะที่มีคนมาแจ้งความบอกว่ามีหนุ่มวัยยี่สิบหกปีเนี่ย
ล่อลวงหลานสาววัยสิบสามปีของเขาไปข่มขืน
แล้วบอกว่าเป็นคนรู้จักของผู้ใหญ่บ้านมีผู้ใหญ่บ้านมาเคลียร์ขอล้มคดีจ่ายห้าหมื่นอะไรต่างนานานะคะ
เครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมของทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ย

ผู้ปกครองรายหนึ่งส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าลูกสาววัยสิบสามปีถูกลูกน้องผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ในอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเนี่ยลวงไปข่มขืน
ตอนนี้ลูกสาวรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุมีบางคนในพื้นที่เสนอเงินห้าหมื่นบาทล้มคดีด้วย
เมื่อวานนี้นายสุภกรวัยยี่สิบหกปี
ชาวลำพูนที่ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนเขาเนี่ย
ก็เข้ามาพบพนักงานสอบสวนที่สพเหมืองจี้นะคะ
ตรวจสอบแล้วปรากฏว่านายสุภกรมีประวัติหนีทหารด้วย
แล้วก็มารับจ้างขับรถเกี่ยวข้าวให้กับผู้ใหญ่บ้านคนนึง
แล้วก็เกาะเหตุล่อลวงเด็กหญิงไปข่มขืน
เมืองต้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะคะ
เป็นข้อหาพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปี
ส่วนข้อหาอื่นยังต้องรอการสอบสวนเด็กผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านที่ตอนนี้ถูกสังคมโซเชียลกระหน่ำวิภาควิจารณ์เละเลยเนี่ยนะคะ
เขาก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลนะ
และข่าวที่โจมตีว่าเขาไปขอเจรจาล้มคดีจ่ายงงจ่ายเงินอะไรนั่นน่ะ
ก็ไม่เป็นความจริงด้วยก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยค่ะ